ไปที่นครศรีธรรมราชก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปดูคดีที่เกิดขึ้นในบ้านพักหลังหนึ่งนะฮะ
ทหารยศจ่าสิบเอกนะครับ
ยิงน้องเมียที่เป็นน้องเมียผู้ชายนะฮะ

ก็เป็นพื้นที่ของสพทุ่งส่งนะฮะ

ที่เกิดเหตุเป็นร้านซ่อมรถจักรยานยนต

อยู่ที่ตำบลนาหลวงเสน
ก็พื้นซีเมนหน้าบ้านเนี่ย

เกิดบัวทองอายุสามสิบหกปี

เหนือราวนมข้างขวาหนึ่งนัดนะครับ

ชายโครงซ้ายอีกสามนัด

ที่เกิดเหตุก็มีปลอกกระสุนปืน

ตำรวจก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะฮะ

ก่อนเกิดเหตุผู้ตายก็คือนายธนวัฒน์
พร้อมกับญาติญาติอีกสี่ห้าคน
กำลังนั่งทานข้าว
แล้วก็ดื่มสุราด้วยอยู่ที่โต๊ะ
กำลังนั่งรับประทานกันอยู่นะฮะทั้งอาหารแล้วก็สุรานะครับ
แล้วนายธนวัฒน์ผู้ตายเนี่ยก็มีอาการเมาหนักเลย

พออารวาสแล้วก็ไปร้องด่าท้าทาย
จ่าสิบเอกจำเรินสุวรรณโนอายุสี่สิบปี
เป็นทหารแผนกยุทธโยธา

ค่ายเทพศตรีศรีสุนทรอำเภอทุ่งสงศ์

ก็พานายธนวัฒน์เนี่ยเข้าไปในบ้านให้สงบสติอารมณ์
อยู่ดีปรากฏว่านายธนวัฒน์เดินออกมาทางประตูหลังร้านครับ
แล้วในมือก็ถือมีดเสือซ่อนเล็บ

มันจะยาวแล้วก็เป็นด้ามเหมือนด้ามไม้อะไรแบบนี้แล้วมัน
มันเสียบคู่กันอยู่ถ้ามองก็เหมือนถือไม้อันหนึ่งอะ
แต่ดึงชักออกมามันเป็นคมมีดทั้งสองด้าน

แล้วก็ตรงรี่เข้ามาเลยฮะ
มาหาจ่าสิบเอกจำเรินนะครับ

จ่าสิบเอกจำเรินพี่เขยก็เลยชักปืนพกออกมา

แต่ทีนี้ตำรวจเขาก็ต้องไป รวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็สอบสวนอะไรเพิ่มเติม

จนเสียชีวิตคาที่แบบนี้ว่ามันจะเกินกว่าเหตุหรือไม่อย่างไรนะครับ
นายธนวัฒน์ก็เลยเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นนั่นแหละนะครับ
จ่าสิบเอกจำเรินก็ไม่ได้หนีไปไหนนะครับ
ก็ รอเข้ามอบตัวกับตำรวจพร้อมกับปืนที่ใช้ก่อเหตุ

ตำรวจก็ควบคุมตัวไปดำเนินคดีแล้วนะครับ
ทางค่ายเทพสตรีศรีสุนทรก็มาขอรับตัวไปนะครับ
เพื่อที่จะสอบสวนดำเนินคดีต่อเพิ่มเติมด้วย
เพราะว่าเป็นทหารนะเขาก็จะมีเรื่องของกฎระเบียบอะไรของเขาอยู่
คดีความระหว่างทหารเวลาที่เกิดเหตุอะไรขึ้นแบบนี้นะครับ